เมื่อกี้คือถือมีดไล่ฟันกันริมถนนใช่ไหมครับ
เหตุการณ์นี้ถือมีดไล่ฟันไล่แทงกันในวัดฮะ
และถ้าผมบอกว่าพระแทงพระนี่จะตกใจกว่าเดิมไหมเนี่ย
คือผ้าเหลืองด้วยกันนะครับแทงจนพระอีกรูปหนึ่งเนี่ยบาดเจ็บ

หลังก่อเหตุเสร็จแล้วหนีไปกบดานหลบซ่อนอยู่ที่อีกวัดหนึ่ง
ตำรวจเร่งตามตัวเพื่อจะจับกลุ่มมาดำเนินคดีตามกฎหมายฮะ
โอ้โหต้องแบบใช้สงบคั่งแบบนี้เลยอะ
นี่แหละครับอุปกรณ์ครบมือไม้งามสยบคนคลั่งรวมไปถึงพระคลั่งด้วยฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อายุทยาครับ
ตำรวจโรงพักท่าเรือรับแจ้งว่ามีพระถูกแทงอาพาธหนักเลยบาดเจ็บหนักครับ
ก็เลยไปดูอ้าวพระที่บาดเจ็บก็ส่งรักษาที่โรงพยาบาลส่วนพระที่
มาอีกวัดหนึ่งมาหลบที่สารากลางวัดแบบนี้ครับนี่นะ
พระที่ก่อเหตุทราบชื่อคือพระธวัฒน์อายุ สามสิบหก ปีครับ
เป็นพระลูกวัดไม้รวกอำเภอท่าเรือที่อายุทยา
ไม่ยอมให้จับง่ายไง เจรจาอยู่นานสองนานครับ ค่ะ
เขาทำอะไรเนี่ยทำไมต้องหนีมาตรงนี้
ก่อเหตุแทงพระด้วยกัน
พระที่บาดเจ็บและโดนแทงชื่อว่าพระสาธิตอายุห้าสิบสามแล้ว

จนท่านเจ็บหนักคราบเลือดเต็มเลย
ตรงทางขึ้นกุฏิตรงบันไดแบบนี้นะฮะ
กุฏิเองก็มีหยดเลือด
อ้าวหนีไปกบดานสุดท้าย

ยอมมอบตัวครับ ยอมให้คุมตัว อ่า
แต่ทีนี้นะครับย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดเหตุพระแทงพระด้วยกันเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้น เห็นบอกว่าคือผู้ก่อเหตุเนี่ยนั่งรถตุ๊กมาที่วัด
เสร็จแล้วปุ๊บดึกดื่นค่อนคืนมาถึงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
ก็ถามว่าเอ๊ะพระท่านมาทำไม
เอ่ยไม่ได้ตอบอะไรเดินขึ้นไปบนกุฏิของพระที่บาดเจ็บ
สักพักหนึ่งเดินลงมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็มีเสียงตะโกนตามหลังมาจากบนกุฏิบอกว่าช่วยด้วยอาตมาโดนแทง ช่วยหน่อย ก็เลยไปตามคนมาช่วยตามพระมาดูแล้วก็แจ้งตำรวจครับแล้วก็รู้ว่าอ๋อคนที่ก่อเหตุก็คือ พระธวัฒน์นั่นเอง หนีจากเฮ้ย โอ้โฮ อืม
ไปอีกวัดหนึ่งกว่าจะยอมให้คุมตัว
พอคุมตัวเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะก็พามาสอบถามเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
และจะต้องให้ศึกฮะนี่คือบรรยากาศตอนที่คุมตัวมาแล้วจะให้ศึก
น้องชมพู่คุณผู้ชมดูนะ ให้ท่านนั่งไม่ยอมนั่ง ค่ะ
สุดท้ายอันนี้ต้องออกแรงดึงกดให้ท่านนั่งลง โอ้โห
แล้วสุดท้ายที่เขาต้องทำแบบนี้เพราะอะไรครับ
จะให้เปล่งวาจาเพื่อจะให้กล่าวคำศึกไม่ยอม

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้วิธีการแบบนั้น
สุดท้ายสลัดผ้าเหลืองออกแล้วเรียบร้อยครับ
แล้วก็คุมตัวสอบปากคำแล้วส่งตรวจฉี่ด้วย

ก็อุปกรณ์เสพยาเจอในห้อง

กุฏิเจอไงแต่ไม่รู้ว่าเสพไปหรือเปล่า

เอาละครับล่าสุดครับมีความคืบหน้ามาแล้ว
ความคืบหน้าทางคดีล่าสุดหลังจากที่คุมตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้

ตำรวจเนี่ยเหงื่อตกเลยนะฮะ
ตัดภาพไปที่โรงพักล่าสุดที่โรงพักท่าเรือ
รองผู้กำกับการสอบสวนท่านบอกเลยครับ
ตั้งแต่คุมตัวมาเมื่อคืนไม่พูดไม่จา
เขาไม่ยอมพูดตั้งแต่เปล่งวาจาขอศึกแล้วถูกไหมฮะ ค่ะ

พอมาที่โรงพักก็ไม่ยอมพูดครับ
ไม่พูดท่าทีขึงขังเลยตาขวาง
อยู่ในห้องคุมขังก็ยืนนิ่งอยู่ทั้งคืน
ไม่พูดไม่นั่งไม่นอนอีกต่างหาก

ตำรวจก็เลยต้องใช้วิธีการก็คือว่าประสานเจ้าหน้าที่ครับ
คือให้ยาคลายเครียดให้เขารู้สึกผ่อนคลายหน่อย
แล้วก็ลองสอบถามเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
พอเขาผ่อนคลายลงปั๊บเนี่ยนะฮะ

สอบปากคำเขาสารภาพว่าทำร้ายพระร่วมวัดหลวงลุงรูปนั้นจริง

เหตุผล เครียดดีขึ้น แล้วก็พูดจ
อดีตพระธวัฒน์บอกว่าผมเครียดก็เลยแทง
บอกแบบนี้เลยฮะเอ๊ะเครียดอย่างเดียวเหรอ
ผลตรวจยาเสพติดออกมาเป็นยังไงเนี่ย
แม้ว่าจะตรวจเจออุปกรณ์เสพยาใช่ไหมครับค้นห้อง
แต่พอผลตรวจร่างกายออกมาแล้ว
ไม่พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะครับนี่นะฮะ
มีข้อมูลเพิ่มเติมจากทางตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
ตำรวจแจ้งข้อหาคือพยายามฆ่าผู้อื่น
และพกพาอาวุธมีดโดยผิดกฎหมาย
และนำตัวส่งสารเพื่อฝากขังครับ
เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะว่า
มีอาการแปลกอย่างอื่นร่วมอีกหรือไม่
นอกจากสิ่งที่เขาอ้างว่าเขาเครียด
แล้วก็ไปเจอว่ามีอุปกรณ์เสพยาอยู่ในห้อง
เพราะผลตรวจไม่ได้พบสารเสพติดในร่างกายนะฮะ
ก็เป็นเรื่องที่แบบแปะเปื้อนศาสนาก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องพระกินแมวพระกัดหูแมว
มารอบนี้ก็คลั่งยาอะฝากตรวจสอบแล้วก็ดูหน่อยแล้วกันนะคะ